ท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับเราก็เอาใจช่วยกันต่อไป
เพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้แล้ว
แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปไหวหรือเปล่า
หนึ่งในปัจจัยที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางท่องเที่ยวก็คือ
สภาพฟ้าฝนหลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับ
พังงาเนี่ยหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวก็เจอฝนตกหนักน้ำท่วม
เช่นเดียวกันครับนครสวรรค์ก็ไม่แพ้กันครับ
ตอนนี้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้ว
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าปัญหาจะขยายวงกว้างมากขึ้นด้วยนะครับ
น้ำจากคลองบางเคียนคลองสาขาของแม่น้ำยมที่ไหลมาจากจังหวัดพิจิตร
เอ่อล้นตลิ่งท่วมเป็นบริเวณกว้างเพิ่มมากขึ้นกระทบอีกสามหมู่บ้านครับ
ในตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
หลายพื้นที่น้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ
ชาวบ้านต้องใช้เรือเป็นภาษณะสัญจรเข้าออกในหมู่บ้าน
รวมถึงนาข้าวกำลังจะเก็บเกี่ยวอยู่แล้ว
ก็ถูกน้ำท่วมหลายพันไร่
ขณะที่มวลน้ำจากป่าแม่วงหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร
อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นับหมื่นไร่ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่รุ่มต่ำถูกน้ำท่วมสูงกว่า สอง เมตร
ไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังเสียหายเกือบทั้งหมด
ล่าสุดยังคงมีมวลน้ำหลากเข้าในพื้นที่

จะไหลเข้าไปถึงเขตเศรษฐกิจอำเภอลาดยาวต่อไปด้วยนะครับ
ทีนี้เราไปดูกันเลยนะครับว่าแล้วทางลาดยาเขาเตรียมการยังไง
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลลาดยาวบอกว่า
เร่งกรอกกระสอบทราย สองหมื่นห้าพัน ใบ

เพราะคาดว่ามวลน้ำจากเทือกเขาแม่วง
จะไหลเข้าถึงชุมชนภายในวันพรุ่งนี้
บางส่วนเริ่มไหลเข้าคลองสาธารณะในพื้นที่แล้วนะครับ
อีกทั้งก็ยังมีปริมาณเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกด้วย
พร้อมก็ช่วยกันติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ สาม จุด
ป้องกันน้ำท่วมอีกทางหนึ่งครับ
ขณะที่นายบัณฑิตอินตะผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโล
ถึงประตูระบายน้ำบ้านสตืออำเภอกงไกรลาศ
ติดต่อกับอำเภอบางรกรรมมีปริมาณค่อนข้างมาก
อยู่เหนือประตูระบายน้ำที่เปิดทั้งหมดเจ็ดบาน
ส่งผลให้น้ำเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชน
แล้วก็พื้นที่การเกษตรในอำเภอบางรกรรม
นาข้าวครับอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ซึ่งกำลังเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเกี่ยวไม่ทันเนี่ย

น้ำป่าไหลเข้าท่วมเส้นทางข้ามระหว่างอำเภอ

ถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปทั้งรถทั้งคน
นักประดาน้ำนำเรือกว่าสิบลำออกไปค้นหาจนพบนะครับ

นำรถแบ็คโฮลากรถกระบะให้เข้าฝั่ง
ท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวครับ
พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถเป็นชายหนึ่งคนนะครับ
นอกจากนี้ก็ตามรีสอร์ทที่พักอำเภอไซโยก
มีรถยนต์ของนักท่องเที่ยวถูกน้ำป่าไหลท่วมกว่า สิบ คัน

โดยฝนเริ่มตกหนักตั้งแต่ช่วงคืนที่ผ่านมา
ทำให้น้ำป่าตามเทือกเขาสามพญาเทือกเขาตะนาวศรี
ไหลลงมาสู่แม่น้ำแควน้อย แล้วก็ไหลท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ
เราปิดท้ายกันที่พังงาครับคุณผู้ชม
ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับอำเภอตะกัวป่า
ปริมาณน้ำท่วมขังระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรแล้ว
หกหมู่บ้านในตำบลโคเคียนได้รับผลกระทบอย่างหนัก
สัญจรเข้าหมู่บ้านถูกตัดขาดเนื่องจากปริมาณน้ำสูงแล้วก็ไหลเชี่ยวกราก
สวนยางสวนผลไม้จมอยู่ใต้น้ำครับ
การช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เป็นไปอย่างล่าช้า
ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมเป็นครั้งที่สามของเดือนนี้แล้ว
ต้องยกสิ่งของเอาไว้ในที่สูงส่วนที่ขนย้ายไม่ทันจมน้ำครับ
ขณะที่น้ำในแม่น้ำตะกัวป่ายังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ
ชาวบ้านเริ่มกังวลกันแล้วว่าจะประสบกับปัญหาเรื่องของขาดแคลนน้ำดื่ม
ขาดแคลนอาหาร เนื่องจากไม่สามารถออกจากบ้านได้
ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเร่งเข้าไปช่วยเหลือโดยด่วนครับ